ไปดูต่อกันที่แท็กพระรันยูกันหน่อยนะคะเวลามีเรื่องมีราวอะไรที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคในสังคมเนี่ยคนนี้จะออกมาเป็นในกระแสตลอดเวลาเลยสำหรับแท็ก พระรันยูล่าสุดเขาก็ออกมาเซฟรัศมีแขเช่นเดียวกันหลังจากที่เกิดกรณีอย่างที่ตามข่าวกันไปนะคะ ใช่
กรณีที่แชมป์จีรัฐทำร้ายร่างกายรัศมีแขค่ะดารานักแสดงชื่อดังจนเป็นข่าวใหญ่ไปก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็ท้าใส่เดี่ยวตัวต่อตัวให้สมกับเป็นลูกผู้ชายค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวพูดถึงเรื่องนี้ว่าในฐานะเพื่อนร่วมวงการเนี่ยก็อยากจะปกป้องเพื่อนอย่างรัศมีแขนะคะ
เหน็บอีกฝ่ายด้วยว่าผู้ชายที่ทำร้ายเกย์หรือสาวประเภทสองหรือคนที่อ่อนแอกว่าเนี่ย
แบบนี้จะต้องเรียกว่าว่าอะไรไปฟังค่ะ
รัศมีแขเราก็รู้จักเราก็ทำงานอะไรกับเขาด้วยนะครับผม
แล้วเราคิดว่าคนอย่างนางไม่ควรเจออะไรแบบนี้ ซึ่งรัศมีแขมองร้อยเมตรก็คือรัศมีแขมองร้อยเมตรก็คือรัศมีแข
แล้วคนแบบรัศมีแขนน่ารักแบบนี้ไม่ควรเจออะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่แฟร์
ผู้ชายตีตุ๊ดอะ เหมือนผมตีพี่อะเหมือนผมตีพี่อะ
เรารู้ว่าความหึงห่วงเป็นยังไงเรามี limit นะครับแต่ไม่ควรหึงกระโทษนะครับ
ไม่เคยถึงไม่ควรถึงตุ๊ดหรือกระเทยซึ่งเป็นเพศที่น่ารักมากเรื่องที่น่าแกล้ง
เป็นคนที่อ่อนดอยมากๆอ่อนดอยมากๆเป็นคนที่อ่อนดอยจริงๆครับผมผมพูดอย่างนี้เลย
ใครที่ทำร้ายผู้หญิงใครที่ทำร้ายกระเทยนี่คือเป็นเพศที่อ่อนดอยมาก
ขนาดคนอย่างผมผมยังไม่กล้าทำเลยอะ
เออแท็กเขาก็น่ารักนะก็บอกว่าเพศที่สามเนี่ยเป็นเพศที่น่ารักน่าแกล้งมากกว่า
ส่วนประเด็นข่าวลือที่มีคนออกมาเมาส์ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ดูแลคุณแม่แท้ที่กำลังป่วยนะคะ
ก็ตอบสั้นว่าไม่ได้ติดต่อกันมานานเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เจ้าตัวเจ้าตัวห้าขวบค่ะ ผมตอนนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยครับอืมอืมแค่นั้นเอง ไม่ได้ยินข่าวอะไรครับโอ้ยนานแล้วครับตั้งแต่พ่อแม่มีเรื่องกันผมไม่ได้ติดต่อแล้วครับคือเรื่องภายในครอบครัวเรื่องอะไรก็ไม่อยากจะอะไรมากมายครับปล่อยให้เคลียร์เป็นหลังบ้านดี
ก็อย่างที่ฟังแหละนะคุณพ่อคุณแม่เขาแยกทางกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ